ตำรวจได้รวบตัวแก๊งเรียกค่าไถ่ชาวไต้หวันค่ะ
ไปรวบตัวสมาชิกแก๊งทวงหนี้ข้ามชาตินะคะ
ที่ไปอุ้มเหยื่อกลางกรุงตำรวจไปจับได้

เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปราม
และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐอเมริกา
ร่วมกันจับกลุ่มนายแมททิวอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งนายแมททิวเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้
ในข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย์ร่วมกันเรียกค่าไถ่
พยายามฆ่าอ้างยี่ซ่องโจรข่มขืนใจผู้อื่น
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตราย
โอ้หลายข้อหาเลยนะคะไปจับได้ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเขาไปปิดล้อมจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายแก๊งทวงหนี้ข้ามชาติ
ที่ไปก่อเหตุอุ้มนักธุรกิจชาวไต้หวันย่านทองหล่อ
เมื่อสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะครั้งนั้นเนี่ย
จับผู้ต้องหาได้สามราย คือนายเจเรมี่ นายลูอิส
แล้วก็นายเอกบดินนะคะแล้วตำรวจก็มีการขยายผลนะคะ
สืบสวนขยายผลจนทราบว่านายแมททิวคนที่จับได้ล่าสุดเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุนี้ด้วยนะคะกำลังจะเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศ
ก็เลยมีการแกะรอยลงพื้นที่ตรวจสอบจนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ไปพบผู้ต้องหาอยู่ที่โถงผู้โดยสารขาออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็แสดงตัวและเข้าจับกลุ่มไปดำเนินคดีต่อไปนะคะ
นำส่งพนักงานสอบสวนสนลุมพินีค่ะ